คุณผู้ชมขี่รถจักรยานยนต์ไปที่ห้าง

จังหวัดนั้นเขามีรุ่นพี่รุ่นน้อง
ซึ่งเขารู้จักกันตะโกนทักทายกันไป
แต่หนุ่มคนนี้คิดว่าเขาหาเรื่องตัวเอง
ก็เลยไปมีเรื่องชกต่อยกันแบบนี้ครับ
จริงแล้วเนี่ยน้องชมพู่คุณผู้ชม
ผู้ชายสี่คนในภาพนี้ไม่รู้จักกันมาก่อนนะ
เดี๋ยวจะอธิบายแต่คุณผู้ชมดูผู้ชายใส่เสื้อพรางลายทหารเอาไว้ให้ดี
คือมันมีเหตุการณ์ผู้ชายสองกลุ่มกำลังเอะอะโวยวายชกต่อยกัน

ในคลิปเนี่ยมีหนึ่งนะฮะ
แล้วก็สามคนกับหนึ่งคนฝั่งนี้ใช่ไหม ค่ะ

ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน

ที่มีลายสกรีนข้างหลังเนี่ยมันมีอะไรกันเกิดขึ้นมัน
มีการโต้เถียงกันแต่จริงแล้วเขาไม่ได้รู้จักและไม่ได้มาด้วยกันสักคนเดียวนะ
เหตุการณ์นี้มีมีคนถ่ายเอาไว้ก่อนที่จะมีการห้ามปรามแล้วแยกทุกคนออกจากการเหตุการณ์ตอนทุ่มครึ่งของเมื่อวานนะฮะ
กู้ภัยต้องเข้าไปเพราะมีคนเจ็บไปถึงก็ประถมพยาบาลคนเจ็บนะฮะทั้งสามคนมีคนบาดเจ็บนะครับ
ทีนี้เนี่ยผู้ชายเสื้อดำที่หันหลังในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมชื่อว่าเกรียงไกรบอกว่าผมก็มาที่ห้างนี่ปกติ
พอจอดรถปุ๊บไปเจอช่างรุ่นน้องช่างรุ่นน้องมีการตะโกนเรียกกันไปทักทายกันไปตามภาษาคนรู้จัก
แต่พอสิ้นเสียงแป๊บเดียวเนี่ยผู้ชายคนนี้ก่อนที่เป็นสภาพนี้เขาจอดรถปุ๊บปรีเข้ามาทำร้ายรุ่นน้องเขาเลย
ก่อนที่มีชายอีกสองคนพยายามเข้ามาล็อกแขนรุ่นน้องซึ่งตอนแรกเข้าใจว่าเอ๊ะมาแบบเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า
แล้วก็มีการรุมทำร้ายกันก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยก็เลยเหตุการณ์ตามนั้นสุดท้ายก็เลยต่อยฝั่งเสื้อลายพรางทหารจนล้มสลบไปแบบนั้นครับ
ไม่รู้จักกันแล้วเห็นบอกว่าคุณเกรียงไกรบอกว่าฝั่งคู่กรณีเนี่ยมีการตะโกนถามด้วยว่าเฮ้ยมึงเด็กที่ไหน กูเด็กที่นี่ เออ
นั่นแหละฮะ ที่นี้ แล้วก็เลยนอนอยู่บนที่พื้น ที่นี่นั่นแหละมันอ่าแล้วก็ลงมาต่อยเลยอะ โอ้โห
ภาพเมื่อกี้รุ่นน้องของคนเสื้อดำนะเมื่อกี้เป็นรุ่นน้องสองคนหนึ่งในรุ่นน้องคือนายอธิวัฒน์
บอกว่าคือเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังคนใส่เสื้อพรางลายทหารมานั่นแหละ
ก็มาจอดพอจอดปุ๊บก็หันไปเจอรุ่นพี่เมื่อกี้เสื้อสีดำก็เลยตะโกนทักทายกันไง
แต่กลับถูกลายทหารเสื้อลายทหารเนี่ยวิ่งเข้าไปชกต่อยไม่ทันตั้งตัวเลย
แล้วก็มีผู้ชายสองคนนั้นที่อยู่ในภาพนี้เข้าไปล็อกแขนเขาอีก
ทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนด้วยซ้ำไปงงไปหมดเลยอะไปฟังเสียงอธิวัฒน์ครับ
แล้วตะโกนเรียกใคร อ่า ตะโกนเรียกพี่เขาเนี่ย รู้จักกันเขาเป็นช่าง ก็ผมก็เดินมาหาเขา ปุ๊บเขาก็เดินมาสามคนเขามาใส่ผมเลย อ๋อเขาคิดว่าเราไปตะโกนเรียกเขาเปล่า ไม่
รู้เหมือนกันผมเห็นตั้งแต่เขาขี่มาปุ๊บเขาหันมามองหน้าผมผมขี่ตามตูดเขามาไง แล้วเขาก็ลงมาใส่ผมเลย อืมแต่เราก็ไม่ได้รู้จักเขาใช่ไหม ไม่รู้จักมาก่อนเลยครับ
เหตุการณ์นี้นะตัวละครมันเยอะ ค่ะ
หนึ่งในสองคนที่เข้าไปห้ามและเจ็บเนี่ยคนเสื้อน้ำเงินกับเสื้อลายสก๊อตเมื่อกี้
อันนี้คือโกเมนเสื้อลายน้ำเงินเขาเจ็บเหมือนกันแต่คนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องนะ
เขาบอกว่าเขาเปิดร้านอยู่ที่นี่กำลังจะกลับกับเพื่อนสองคน
พอมาถึงลานจอดรถเห็นวัยรุ่นกำลังทะเลาะกันก็เลยจะเข้าไปห้าม
แต่อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจผิดคิดว่าเขาเนี่ยมากับกลุ่มของคนที่เป็นเสื้อลายทหาร
ทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนก็เลยชุลมุนวุ่นวายโดนต่อยตาเกือบปิดไปแบบนี้
อยู่สองคนแค่นั้นเองแต่เขามามาเป็นสิบคนเนี่ย แล้วก่อนหน้าที่จะมีเรื่องที่จะตี ก่อนจะมีเรื่องกัน
อยู่กันสองคนเสร็จปุ๊บเขามาเสร็จปุ๊บเขามาตีมาตีเอาเลยเนี่ย อืม แล้วขายของอยู่นี่ ผมว่าขายของอยู่นี่เปิดร้านอยู่เนี่ย ขายอุปกรณ์ประดับยนต์เนี่ยครับผม ขายอะไรอะครับ เขาตีที่ไหนตีที่หน้าร้านหรือว่าไง

เรื่องนี้มันเกิดจากความเข้าใจผิดและต้นเรื่องคือคนที่ใส่เสื้อลายทหารคนเดียว
เขาเนี่ยเมามาขี่รถมาจอดที่หน้าห้างได้ยินเสียงอธิวัฒน์เมื่อกี้ที่เป็นรุ่นน้องช่างเนี่ย
ตะโกนทักรุ่นพี่มามาทำอะไรมาซื้อของเหรอ
แล้วเขาเข้าใจผิดหาว่าผู้ชายคนนั้นน่ะตะโกนหาเรื่องเขาก็เลยปรีเข้าไปชกอธิวัฒน์
ขายของอยู่ก็เลยจะไปห้ามแต่ถูกอีกฝ่ายเข้าใจผิดว่าเป็นฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่ง
ก็เลยโดนทำร้ายร่างกายชุลมุนชุลเก
กันอยู่แบบนั้นจนทำให้บาดเจ็บทั้งสามคนทั้งคนที่ไปช่วยและคนต้นเรื่อง
สุดท้ายตำรวจรอให้คนเจ็บทั้งสามคนอาการดีขึ้นก่อน
ฟังผิดชีวิตเปลี่ยนหูหา เรื่องนะคะ อืม